เอาละค่ะมาถึงสีสันของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ
ในปีที่ผ่านมามีหลากหลายท่าทีที่เรียกได้ว่าโดนใจผู้สื่อข่าว
โดนใจประชาชนมีทั้งโมเมนต์ดุดัน
โมเมนต์นายกเป็นคนตลกโมเมนต์เดี๋ยวทึ่มด้วยโพเดียมเลย
หลากหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
จะดุดันหรือว่าน่ารักขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ครับ เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามัน
ไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่
จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล
และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง
วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่
ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่
กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล
ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง
จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง
ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้
เพื่อให้รู้ว่า
เราจะชนะตัวเองได้ไหม